ไปดูผลกันหน่อยนะคะว่าการแข่งขันเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ถ้วยประธานพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐ
คู่ชิงชนะเลิศเนี่ยนะคะก็เป็นหญิงคู่ซับซีรีแต้รัตนชัยกับพุทธิตาสุภจิรกุล
เป็นคู่มือแปดสิบเจ็ดของโลกก็เสียเกมแรกก่อนที่จะสามารถแซงชนะ
หลี่เวยเหมือนกับเฉินยู่ คู่มือ ห้า ของรายการมือ หกสิบ ของโลกจากจีนไป สองต่อหนึ่ง เกม
ต่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อ สิบ ถือเป็นการป้องกันแชมป์หญิงคู่ของนักแบดมินตันไทยเอาไว้ได้ค่ะ
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราได้แชมป์มาจากจงกลพันธ์กิติธรากุล แล้วก็รวินดาประจงใจนั่นเองนะคะ
ส่วนหญิงเดี่ยวค่ะบุษนันอึ้งบำรุงพันธ์มือแปดของรายการและมือยี่สิบเก้าของโลกอดีตแชมป์ปี สองพันสิบเจ็ด ก็ไปแพ้ให้กับฟิเตรนี
ฟิตรานีมือ สามสิบสาม ของโลกจากอินโดนีเซีย หนึ่งต่อสอง เกมนะคะ สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด ค่ะ
ก็ถือเป็นการพลาดแชมป์สมัยที่สองของน้องครีมอย่างน่าเสียดาย
ก็ไปแพ้ให้กับชางเป็งศูนย์แล้วก็โกะหลิวยิง
คู่มือหนึ่งของรายการและมือหกของโลกจากมาเลเซียค่ะ
ถึงจะแพ้แต่ต้องบอกว่าเกมนี้สนุกมากนะคะ
แพ้ไปศูนย์ต่อสองเกม สิบหกต่อยี่สิบเอ็ด สิบห้าต่อยี่สิบ
ใช้เวลาเนี่ยสี่สิบเจ็ดนาทีเลย
ส่วนแชมป์ชายเดี่ยวค่ะโลเคียงยิวมือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของโลกจากสิงคโปร์
พลิกล็อกมากนะคะชนะหลินตันอดีตมือหนึ่งของโลกจากจีนไปได้
ส่วนแชมป์ชายคู่เป็นของโกวีเชมกับตันวีเคืองค่ะ
เป็นคู่มือหนึ่งของรายการและมือสิบสี่ของโลกจากมาเลเซียด้วย